มีใครเคยรู้สึกว่าอยากกินข้าวในคุกไหมคะไม่น่ามีเนอะ
มีไหมมีเหรอ มันมีชาวเมียนมาร์คนนึงค่ะ
นั่งกินเหล้าอยู่แล้วก็พูดขึ้นมาบอกอยากกินข้าวในคุก
เท่านั้นแหละคว้ามีดแล้วไปไล่ฟันหัวเมียกับลูกตัวเองจนเจ็บสาหัส
นี่ชาวบ้านเขาไล่จับตัวลุมประชาธรรมกันโอ้โหหัวแตกหน้าแตกเลยอะค่ะ
ทุกคนบอกงงมาก นี่คือที่ตลาดนกฮูกนะคะที่นนทบุรีค่ะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งไปช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ได้รับบาดเจ็บ
หลังถูกผู้ชายคนนี้ที่บอกอยากกินข้าวคุกเนี่ย ฟันจนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ที่ร้านคาแคร์ในตลาดนกฮูกนะคะ
คนเจ็บสามคนคือนายมินยานมอนอายุยี่สิบเจ็ดปีคนที่โดนฟันเข้าที่คอ
คนที่สองคือนางหยินเชวอายุสี่สิบเก้าปีโดนฟันเข้ากลางหัว
คนที่สามคือนายอาวินอายุสี่สิบปีมีบาดแผลที่นิ้วมือซ้าย
คนนี้เจ็บเล็กน้อยนะคะทั้งหมดเป็นคนงานของคาแคร์
ส่วนคนก่อเหตุคือนายยามวยวัยห้าสิบเอ็ดปีค่ะถูกของแข็งฟาดเข้าที่หัว
หน้าตาปูดบวมนอนแน่นิ่งอยู่บนโซฟาคนนี้หน้ายับเลยนะคะ
อันนี้ที่ยับคือถูกรุมประชาธรรมค่ะ เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่ร้านคาแคร์นะคะ
กองลงกองเลือดคราบเลือดอะไรก็ยังอยู่เลยอะค่ะ คุยกับผู้จัดการร้านก็บอกว่านายยามวยคนก่อเหตุอะ
เป็นคนงานที่ร้านนี่แหละพักอาศัยอยู่ที่หลังร้านกับครอบครัว
ก็คือแม่เมียแล้วก็ลูกยาโมยเนี่ยติดเหล้า
หลังหลังเนี่ยติดถึงขั้นกินเหล้าเวลางานด้วย กินขนาดไหนก็คือกินจนทำงานไม่ได้อะ
ในฐานะผู้จัดการก็ตักเตือนไปแต่ยาโมยไม่เลิกดื่มสักที
สุดท้ายก็เลยบ่นให้แล้วบอกว่าถ้าเมาขนาดนี้พักงานไปเลยดีกว่า
ก็เลยสั่งให้พักงานตั้งแต่พุธพฤหัสที่แล้วล่ะค่ะ ยามวยก็หนีออกไปด้วยอาการโมโห
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะยามวยกลับมาอีกครั้งพร้อมกับมีด
มาถึงเนี่ยรับมีดก่อนด้วยนะ ไปนั่งรับมีดให้คม
แล้วก็พูดว่ารอที่จะมาฆ่าตัวเธอเนี่ย
ผู้จัดการร้านให้ตายคนงานคนอื่นเห็นท่าไม่ดีเลยโทรบอกเธอบอก
ผู้จัดการผู้จัดการอย่าเพิ่งเข้ามานะยามวยมันดูข้างไงไม่รู้
เธอเลยขับรถวนอยู่ข้างนอกไม่ได้เข้ามาสักพักคนงานโทรกลับมาอีกว่า
ผู้จัดการแย่แล้วยามวยมันฟันลูกฟันเมียมันแล้ว
เธอก็ตกใจรีบขับรถเข้ามาดูมาเห็นก็คือสภาพสามคนแน่นิ่งกันทั้งสามคนเลย
เมียกับลูกยาโมยถูกฟันแต่ตัวยาโมยเนี่ยถูกรุมประชาธรรมจนนิ่งไปนะคะ
แล้วก็มีคนงานในร้านที่เข้าไปห้ามเนี่ยเจ็บเล็กน้อยไปอีกคนนึง
ลูกของนายยามวยก็คือมิญญานมอนอายุยี่สิบเจ็ดปีโดนฟันเข้าคอ
กระดูกหน้าหักเลือดข้างในสมองเลือดออกเบ้าตา
ตอนนี้ทุกคนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด
น้องที่ร้านนี่แหละที่ทำงานด้วยกันนี่แหละโทรมาว่าเออ
พี่เขาฟันฟันลูกฟันเมียเขาแล้ว

พอเข้ามาก็คือสลบกันหมดแหละ
เขาก็นอนสลบอยู่ตรงช่วงนี้

แล้วก็ป้ากับลูกชาย
ลูกชายวิ่งหนีตายไปนู่นข้างหน้า
ป้านี่เขาช่วยกันมาเหมือนจะลง เหมือนฟันแล้ว

แล้วทำไมเขาถึงไปลงกับเมีย เมีย

คือเขาก็จะเอาหมดเลย

ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมงานของยามวยคนเกาะเหตุนี่แหละ

เมื่อวานกลับมาพร้อมมีดแล้วก็ทะเลาะกับลูกกับเมีย

เพราะยามวยเนี่ยเมาจนเลอะเทอะ

ไม่มีสติขนาดไหนถึงขั้นนั่งเพ้อคุยกับผีอะ
บางครั้งก็พูดบอกบ่นอยากกินข้าวในคุก

แล้วก็เอามีดมาสับไม้เล่นเอามีดมารับ

ยาโมยบอกได้แล้ววิ่ง
เอามีดไปฟันคอลูกลูกนั่งล้างจานอยู่

เหล้าเขากินกินแล้วไปเลย

เขามานั่งอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยครับ

ผมก็บอกว่าเอามีดไปเก็บซะ ก็พอหันหลัง
ให้ก็ วิ่งเข้าไปฟันลูกเขาเลย เบื้องต้นทั้งนายยาโมยคนก่อเหตุเมียนายยาโมยและลูกนายยาโมยอยู่ ไอ ซี ยู กันทั้งสามคนนะคะอาการหนักหมดเลยค่ะเลือดคั่งกะโหลกแตกถูกฟันคอ อะตำรวจบอกว่าก็ตอนนี้ยังดำเนินคดีอะไรไม่ได้ต้องรอทั้งสามคนอาการดีขึ้นก่อน